ยศวดีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็ได้ชี้แจงไทม์ไลน์นะคะ
เมื่อวานนั้นพี่แจ๊คเนี่ยก็โทรหาพี่โยตลอดมีการไลน์คุยกันตลอดนะว่าการเป็นยังไงบ้างพี่
ถึงขั้นที่ว่าขนาดตรวจอยู่ผลรอตรวจอยู่พี่แจ๊คก็ลุ้นอยู่ข้างด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ติดเชื้อโควิดค่ะพร้อมกับเขียนไทม์ไลน์ชี้แจงไว้ในไอจีส่วนตัวด้วยนะ
ซึ่งพี่โยก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอลกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ก็เผยว่าเดี๋ยวเราจะให้ไปดูเสียงสัมภาษณ์กันนิดนึงเนาะ

แล้วก็กลับมาวันที่ห้านะคะหลังจากนั้นก็
อัดรายการหนึ่งรายการเดียวกับพี่บอลเชิญยิ้มเท่าที่ทราบนะคะ
วันที่เจ็ดก็คือไปออกกำลังกายที่ยิมแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วปรากฏว่าวันที่สิบป่วยก็คือเมื่อวานป่วย

ตอนนี้ตัวโยเองก็ได้เข้ามาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ลิ้นยังยังสามารถกินแล้วรู้รสอยู่นะคะ
แล้วก็มีไข้ค่ะซึ่งจริงก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกันว่า
เราติดมาจากที่สถานที่ออกกำลังกายหรือเปล่า
ดูได้ค่ะ ทั้ง คืนได้คุยไลน์กับ พี่โย คือแก กลัวผีอะแหละ คืออัดคลิปไปแล้วเมื่อสักครู่ไม่รู้มีอะไรดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแก ก็กลัว โอ้ เพราะแกอยู่คือพี่โย อืมว่าไงพี่แจ๊คแวงแวง ระแวงนิดนึง ดูจาก
เพราะเขาเองก็เดินทางไปหลายที่เหมือนกันนะคะ ก็ชี้แจงไทำลายคุณผู้ชมหรือว่าใคร
เกี่ยวข้องเนี่ยก็ลองดูแล้วกันเช็คไทม์ไลน์ดู แล้วกันคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปคนบันเทิงติดเยอะจริงๆนะสำหรับโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ค่ะยังมีประกาศ ค่ะ
จากค่ายนาดาวบางกอกด้วยนะแจ้งผลการตรวจหาเชื้อของนักแสดงที่ใกล้ชิดกับผู้บริหาร
ผู้บริหารพี่ พี่บอมนั่นเองค่ะเออที่ตรวจพบเชื้อโควิดก่อนหน้านี้นะคะพี่บอม ค่ะ
เข้ารับการตรวจหาเชื้อแล้วก็ไม่พบเชื้อนะคะ
ซึ่งทั้งคู่กักตัวจนครบกำหนดระยะเวลา สิบสี่ วันแล้ว
ส่วนเจเจกริตภูมิค่ะมีตารางงานทันทีหลังหมดระยะเวลากักตัว
จึงไปตรวจซ้ำเพื่อความมั่นใจก่อนการไปทำงานนั่นเอง
แล้วก็เพื่อความมั่นใจของเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ
ผลคือน้องเนี่ยไม่พบเชื้อนะคะสำหรับน้องเจเจนะ
พร้อมทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณทุกกำลังใจเลย
ที่ส่งไปให้กับแบงค์ทิติไง
แล้วก็ทีมงานในช่วงเวลานี้ด้วย
ทีมงานนาดาวตอนนี้ก็หนาวร้อนกันอยู่เหมือนกันนะ

เคยติดเชื้อโควิดแล้วก็รักษาตัวจนหายครบหนึ่งปีแล้ว
ครบรอบเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวนั้นโพสต์ไอจีส่วนตัว
ประกาศกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
เพราะว่าเนื่องจากไปสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิดค่ะ
ค่ายมวยเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
วันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ
วันพรุ่งนี้จะไปตรวจหาเชื้อแล้วก็จะแจ้งผลให้ทราบต่อไปค่ะ
โหคุณผู้ชมค่ะ อันนี้พี่ลีเดียก็ได้โพสต์ไว้ด้วย ยกสองเริ่ม round two นี่นะคะ ใช่ว่า วันพรุ่งนี้ที่เขาโพสต์ก็คือวันนี้แหละอะก็ต้องรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ